ได้เวลามาตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่พอพาทินีแล้วค่ะ

วันนี้ได้เวลาตรวจสอบดวงชะตาแล้ว

เพราะว่าหมอไก่จะมาพูดถึงเรื่องราวของสามราศี
ที่วาสนาดีมีเกณฑ์ดวงชะตาดีขึ้น
ดีขึ้น ดีขึ้นไม่ธรรมดานะคะ

อ่าไม่ใช่ดีแบบประเดี๋ยวประดาว อ่าใช่เลยค่ะนะคะจะมีด้วยกันสามราศี อ๋อเหรอคะ
สามราศี ที่เข้าข่ายดวงดีแบบระยะยาวแบบจองสัมปทานเลย
อ้าวจองเลยยิงยาว อ่าใช่ค่ะราศีแรกนะคะก็คือชาวราศีเมษ ค่ะ
สำหรับชาวราศีเมษเนี่ยโอ้เรียกได้ว่าดวงมาฟ้าเปิดเลยก็ว่าได้
เพราะว่าอุปสรรคปัญหาช่วงที่ผ่านมาที่ทำให้คุณเนี่ยโอ้หนักอกหนักใจ
มันก็จะเริ่มคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้ว
โดยเฉพาะในเรื่องของการงานนะโอ้โหช่วงที่ผ่านมาการงานอุปสรรคเยอะ
ปสรรคเยอะในเรื่องของการแข่งขันอะไร
มันจุกจิกมากมาย นะแต่ว่าต่อจากนี้ไปจะดีขึ้น ค่ะ อืม
โดยจะดีขึ้นตั้งแต่ช่วงประมาณเดือนหน้าเป็นต้นไป
อีกแป๊บเดียวเองอาทิตย์เดียว ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้ชาวราศีเมษเนี่ย

แต่มันก็อีกนิดเดียวเองนะ โอ้อีกอึกใจเดียว

ในช่วงนี้เนี่ยก็อาจจะยังเจอปัญหาในเรื่องของการงานจุกจิก
ในเรื่องของการแข่งขันการงานอาจจะมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง

เราคิดอะไรแล้วมันอาจจะยังไม่ได้สมใจปรารถนาทันที

รอนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวก็ดีขึ้นนะ
ต้นเดือนหน้านี้เองเดี๋ยวก็ดีขึ้นแล้วใช่ไหมคะหมอไก่

วันหยุดเนี่ยโอ้มีโอกาสไปทำบุญ
ขอแนะนำว่าให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการถ่ายชีวิตสัตว์

จะเป็นการเสริมดวงชะตาได้ดีอย่างยิ่งเลยนะคะ
หรือว่าถ้าบางคนไม่ได้ไปไหน
อยู่บ้านก็เป็นการงดทานเนื้อสัตว์ก็ได้

ละเว้นกันไปตามกำลังที่เราจะไหว
จำเป็นไหมคะว่าต้องเป็นแบบช่วยเหลือชีวิตสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่อะไรยังไงบ้าง
ขึ้นอยู่กับใจ ขึ้นอยู่กับใจล้วน
ใช่ถ้าสมมุติว่าเราตั้งใจดีเนี่ยแค่สัตว์เล็กเราก็ได้อนิสงฆ์ยิ่งใหญ่เช่นกันค่ะ
นะสามราศีวันนี้บอกเลยราศีแรกเนี่ย
ราศีเมษที่เตรียมตัววาสนามาจองสัมปทานเลยว่าดวงคุณดีขึ้นแน่นอน
อีกหนึ่งราศีก็คือ ชาวราศีกุมค่ะ
เย้ เย้ ราศีกุม

ใช่ อ้าวราศีน้องใบตองดูหน่อยเป็นยังไง
ชาวราศีกุมนะคะเรียกว่ามีเกณฑ์หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัย
ถ้าสมมติว่าชาวราศีกุมเนี่ยเจอปัญหาบางอย่างที่มันหาทางออกไม่ได้
นี่แหละคุณกำลังจะได้เจอทางออกแล้ว
เรียกได้ว่าเจอแสงสว่างที่ปลายอุโมงเลยก็ว่าได้

ชีวิตของชาวราศีกุมเนี่ยไม่ได้เรียกได้ว่าแย่นะ
พูดว่าแย่ไม่ได้แต่ว่าชีวิตเขานิ่ง
ชีวิตนิ่งชีวิตแบบว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลง
ไม่มีความก้าวหน้ามันเฉยมาสักพักหนึ่ง

ชีวิตอาจจะยังหาความก้าวหน้าไม่ค่อยได้

ใช่ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดี

ใช่ค่ะเขาเรียกว่าดวงชะตาดีขึ้น
แล้วพอดวงชะตาดีขึ้นเนี่ยก็จะเริ่มมองเห็นทิศทางแล้วว่า
ชีวิตเนี่ยจะไปทางไหนดี

แล้วอย่างนี้เรื่องของการเงินราศีกุม

เรื่องการเงินถือว่าเป็นเรื่องที่แบบว่าดีสุด
ดีมากที่สุดดีแซงเรื่องการงานไปอีกอะ

น้องใบตองขอยืมตังค์หน่อย

โอ้ดวงการเงินเนี่ยเรียกได้ว่าเขาเรียกว่าเป็นตำแหน่งเกษตร
ตำแหน่งเกษตรหมายถึงว่ามั่นคงยั่งยืนถาวร

ใช้จ่ายเยอะมีเรื่องใช้จ่ายตลอด

มีรายได้เข้ามาเสถียรมากขึ้น
และที่สำคัญมีโอกาสได้โชคลาภด้วย

โอกาสของคุณมาถึงแล้วหลังจากเฉียดไปเฉียดมา

ตบมือให้กับราศีกุมด้วยนะคะที่รอคอย
ส่วนอีกหนึ่งราศีที่ดวงคุณเนี่ยวาสนากำลังจะดีขึ้นก็คือ

เรียกได้ว่าดวงดีแบบระยะยาวเลยนะคะ
โดยเฉพาะการงานเนี่ยโดดเด่นมากนะคะ
การงานเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ
งานเนี่ยราบรื่นไม่ค่อยมีอุปสรรค
แต่นิดนึงค่ะก็คือชาวราศรีมีน

ก็คือจะมีงานหนักงานเยอะเข้ามาให้คุณรับผิดชอบ
แต่ว่ามันไม่ได้มีปัญหาอะไร
และในช่วงนี้เนี่ยจะมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง

การเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะ
เช่นในเรื่องของการได้รับผิดชอบงานใหม่
การโยกย้ายตำแหน่งนะคะ
เราอาจจะไปทำงานแทนเพื่อนเพื่อนอาจจะออกไป
หรือว่าได้รับงานอะไรใหม่ที่มันท้าทายความสามารถ
บางคนไม่ได้ย้ายงานหรอกแต่ย้ายที่นั่งทำงาน
ย้ายที่นั่งทำงาน แค่นี้ก็พอแล้วเหรอ อ่าใช่ค่ะ หลังจาก ใช่นะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่าหลังจากการย้ายแล้วเนี่ย จะดีขึ้น ค่ะ
แต่ถ้าย้ายแล้วดีขึ้นใช่ไหมอาจจะไม่ได้เลื่อนตำแหน่งหรอกแต่เปลี่ยนที่นั่งแต่ชีวิตก็ดีขึ้นถูกไหม
เปลี่ยนโต๊ะเปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนอะไร
เปลี่ยนตำแหน่งที่นั่งทำงานเนี่ยจะดีขึ้น
ต้องมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาเกี่ยวข้องก่อนนะคะ

เกิดใครไม่ได้เปลี่ยนแปลงลองขยับเก้าอี้ดูไหมคะ

อาจจะเหมือนกับว่าเปลี่ยนในเรื่องของโต๊ะทำงานก็ได้

แบบนี้ก็ถือว่าเข้าเกณฑ์เหมือนกัน

นะคะแล้วดวงของชาวราศรีมีนนะคะจะดีไปด้วยกันสามเดือน
เดือนติดต่อกันใช่ค่ะ สิงหากันยาตุลา ในช่วงนี้อย่าทำอะไรทำเลย ทำไมอย่างนั้นคะ ค่ะ
การงานถือว่าดีมาก แต่ก็ยังมีเรื่องที่ต้องระวังอยู่
เพราะว่าชาวราศรีมีนทำงานหนักขนาดนี้ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพ

ต้องระวังเหมือนกับว่าทำงานหนักจนน็อตหลุด
พักผ่อน ทำงานหนักเกินไปนั่นแหละใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ
ต้องระวังว่าทำงานมากเกินไปจนบางทีเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีเวลาที่จะดูแลสุขภาพร่างกาย
บางทีการทำงานเนี่ยอาจจะเหมือนกับว่ามาเบียดบังเวลาการพักผ่อนของเรา

บางคนต้องหิ้วงานมาจากที่ทำงานมาทำงานต่อที่บ้านอีก
วันหยุดก็ไม่ค่อยมีก็อาจจะต้องแบบว่าดูแลสุขภาพเพิ่มเติมนิดนึง
ก็หาเวลาดูแลสุขภาพกันด้วยสำหรับราศีมีนนะคะ

เตรียมตัวเลยว่าวาสนาคุณกำลังจะดีขึ้นอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะคะ

และคัดเลือกหนึ่งผู้โชคดีที่จะได้ตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่
พร้อมทั้งรับวัตถุมงคลด้านหน้าวันนี้ค่ะ
ที่หมอไก่นำมาคืออะไรเอ่ย
วัตถุมงคลนี้นะคะมาจากจังหวัดชนบุรีวัดสัตหีบนะคะหลวงพ่ออี
ถ้าคนค้าคนขายเนี่ยโอ้ต้องรู้จักหลวงพ่ออีเลยนะคะ
เพราะว่าเวลาที่เราบูชาหลวงพ่ออี
จะช่วยเสริมดวงในเรื่องของเมตตามหานิยม
การค้าขายให้ลูกค้าเมตตาตบเท้าเข้ามาใช้บริการเราอย่างต่อเนื่อง

เอาล่ะและสำหรับผู้โชคดีที่จะได้รับการตรวจสอบ
ดวงชะตากับหมอไก่วันนี้ได้แก่คุณ
คุณวุฒิพุทธิปัญญาพรนะคะ
เกิดวันที่ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด
ถามมาตรงมากเลยเรื่องธุรกิจค่ะคุณผู้ชม
รวมไปถึงเรื่องของการเสริมดวงด้วยค่ะ นะคะ
ถ้าสมมุติว่าเราจะดูดวงในเรื่องของธุรกิจของคุณวุฒิเนี่ย
เรียกได้ว่าโอ้ถามได้มาพอเหมาะพอเจาะพอดีเลย
นะคะคือดวงของเขาเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานพอดี
นะคะคือดวงตกในเรื่องของการทำงานพอดีนะคะ
มีโอกาสได้เริ่มงานใหม่แต่ว่างานใหม่เนี่ยมันจะมีปัญหาก่อน
มันจะมันจะเหมือนกับว่ามีปัญหามีอุปสรรคเข้ามาก่อน อ่าใช่นะคะ
แล้วถ้าสมมติว่าเราเนี่ยสามารถข้ามผ่านอุปสรรคนั้นได้เนี่ย

คือต้องเริ่มจากความแบบว่าต้องอดทนอาจจะต้องเจออุปสรรคบ้าง
แต่ถ้าข้ามมันไปได้โอ้โหเรียบร้อยความสำเร็จรออยู่ข้างหน้า อ่าใช่

ต้องอดทนและฟันฝ่าไปนะคุณวุฒินะ

เรื่องธุรกิจแปลว่าธุรกิจของคุณวุฒิเนี่ย

แบบอาจจะตะกุกตะกักนะขุกค่ะ

ขอแนะนำนะให้คุณวุฒิไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการถ่ายชีวิตสัตว์
การถ่ายชีวิตสัตว์อันนี้ส่งก็จะส่งผลทำให้มีโอกาสดี
ในการทำธุรกิจเข้ามานะคะ
และอีกอย่างหนึ่งที่จะแนะนำก็คือในเรื่องของการตักบาท

เพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาของเขาเนี่ยโดยตรงเลย ครับ
แล้วดิฉันจะขอแนะนำในเรื่องของการบูชาหลวงพ่ออีเลย ได้ค่ะ
ก็คืออย่างแรกนะคะเราจะต้องดูเลิกก่อน

ดูเลิกในการบูชาพระครั้งแรก ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าคนอื่นที่จะเชิญพระขึ้นหิ้ง

เรียกได้ว่าเป็นเลิกเทพอุปถัมภ์
เทพอุปถัมภ์หมายถึงว่าเวลาที่ทำอะไรแล้วเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จได้ง่าย

ใช่ค่ะก็คือจะเป็นวันที่สามสิงหาคม
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาทีไปถึงเวลาสิบนาฬิกาสามสิบนาที

ใช่ค่ะที่จริงคนอื่นก็สามารถใช้เวลานี้ได้
ในการบูชาพระเชิญพระขึ้นหิ้งก็สามารถใช้เลิกนี้ได้

ก็คือทุกท่านสามารถจะนำเลิกงามยามดีนี้
ไปใช้ประกอบพิธีในการแบบย้ายหิ้งพระ
หรือนำพระขึ้นหิ้งหรือบางคนจะออกรถอย่างนี้ได้ไหมคะ?

ออกรถทำบุญบ้านอันนี้ก็ถือว่าเป็นเริกดี
วันที่สามสิงหาคมนะคะเวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที
ถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนั่นเองนะคะและแน่นอน
ดีมากแบบนี้คุณวุฒิเองก็เป็นผู้โชคดีค่ะ
ได้รับวัตถุมงคลด้านหน้านี้ไปซึ่งเหมาะสมมาก
แล้วก็ตรงกับเรื่องของธุรกิจของคุณวุฒิด้วยนะคะอย่างที่บอกไป
และถ้าเกิดใครอยากเป็นผู้โชคดีแบบนี้คุณผู้ชมง่ายเลย
วันไหนที่คุณผู้ชมเห็นโพสต์ของหมอไก่ขึ้นมา
สามารถเข้าไปคอมเมนต์วันเดือนปีเกิดของคุณผู้ชมได้เลย
ทีมงานของเราจะคัดเลือกผู้โชคดีมาแบบนี้ค่ะ
บอกไว้แบบนี้แล้วกันเผื่อใครนะไม่ทันได้ดูหมอไก่

พิมพ์คำว่าดวงเข้าไป ไหนๆอะเป็นช่องทางไลน์ของเรานะครับ
เข้าไปที่ไลน์ไทยรัฐนั่นแหละคุณแอดเป็นเพื่อนกันแล้วใช่ไหมล่ะ
แกนคิวอาร์โค้ดข้างเป็นเพื่อนกับทางไทยรัฐ
แค่พิมพ์คำว่าดวงไว้นี่นี่ คิว อาร์โค้ดขึ้นมาแล้วพิมพ์คำว่าดวงเข้าไปในไลน์ของไทยรัฐของเรา
เดี๋ยวก็จะเด้งขึ้นมาแล้วคุณก็คลิกเข้าไปแล้วก็ไปดูย้อนหลังได้นะครับ
อยากดูดวงกับหมอไก่ก็เข้าไปส่งชื่อกันเอาไว้ในนั้น

ถูกต้องแล้วค่ะก่อนจากกันไปค่ะหมอไก่ค่ะ
แนะนำหน่อยวันพรุ่งนี้ค่ะมีอะไรที่อาจจะมาฝากคุณผู้ชมบ้าง อ่านะคะ
ต้องขอบอกเลยว่าถ้าสมมติว่าใครที่เป็นหนี้เป็นสินอยู่
หรือว่ามีปัญหาในเรื่องของการเงิน ต้องรอดู ต้องรอชมตลอดข่าววันพรุ่งนี้เลย
พรุ่งนี้หมอไก่จะมาแนะนำสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องหนี้สิน
ปัญหาการเงินติดขัด ห้ามพลาดคุณผู้ชมวันนี้ขอบคุณหมอไก่มากๆขอบคุณค่ะ อ่าใช่เลยค่ะ ขอบคุณหมอไก่ครับ